ที่รอคอยความสุขสนานกับกิจกรรม

และวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูที่เกี่ยวกับ
จราเข้แค่แค่

ตลอดข่าวสัญจร
เฮ้ยกตำบล
ตลอดเที่ยวมาทั้งวันหิวแล้วคุณชนะ

ถ้าคลีเอทเหรองั้นต้องอาหารฝรั่งเศส

ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเพราะกระป๋องมีแล้ว

กระป๋องเดียวเนี่ยสดชื่นดื่มไปแล้วนะ

อะงั้นเมนูเด็ดที่อยากจะจัดให้

เขาบอกว่าตุ๋นยันน้องเข้
น้องชายอีกสิยังจะเอามาตุ๋นอีกเหรอ
มันเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นเล่นนะครับเพราะร้านนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของเนื้อจอระเข้
เมนูเด็ดชวนลองก็มีทั้งกระเพราเนื้อจอละเข้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจอละเข้ตุ๋นแต่ถ้าชอบแบบเกลี่ยม
เนื้อจระเข้ย่างก็มีให้ลองมาพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะ ดูตอนเขาปิ้งร้อนๆสิครับหอมกลิ่นจระเข้จริงๆ
แต่ช้าก่อนที่เรามาร้านนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เนื้อจระเข้นะจ๊ะเพราะทีเด็ดจริงๆของเขาคือจุจูของน้องจระเข้เฮ้ยฟังไม่ผิดหรอกครับตัว
เขาก็มีฟาร์มจระเข้เป็นของตัวเองด้วยรับรองได้เนื้อจระเข้มาแบบสดแน่นอนใครผ่านนครปฐมจำง่ายๆก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋นตึกส้ม
แต่ต้นปีหน้าเนี่ยเขาจะย้ายร้านไปอยู่ที่ฟาร์มจราเข้
ใครที่อยากลองจุจูจอละเข้ตุ๋นไปลองกันได้เลยครับ
ตอนนี้ยังอยู่พิกัดเดิมนะจ๊ะ

จริงแล้วบอกเลยว่าราคาย่อมเยาว์นะ
ก๋วยเตี๋ยวจราเข้เนื้อตุ๋นของเขาขายแค่ชามละสี่สิบบาท

แต่ก็ถือว่าเป็นเมนูที่สุดจะสร้างสรรค์

ดิฉันได้ทานกระป๋องนี้แล้วรู้สึกดี
ไม่ต้องไปกินเมนูเดิมปลากระป๋องของคุณชนะแล้ว
จะเอาผักกาด

บอกอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณเครื่องดื่มกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าด้วยนะคะ ครับ
และที่สำคัญค่ะ มีแคมเปญเบอร์ดี้แจกแหลกทั่วไทย
มูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาท
ง่ายนะคะแค่ร่วมสนุกกันได้
แอดไลน์ แอท เบอร์ดี้เวิลด์
เพื่อสะสมแต้มจากรหัสใต้ห่วงกระป๋องเบอร์ดี้ที่ร่วมรายการ
ครับ ยังไง หรือ จะเลือกชิงโชคลุ้นรถกระบะ
มอเตอร์ไซค์ทองคำหนึ่งสลึงและอื่นๆก็ได้
ครับ รวมไปถึงจะเลือกแต้ม
รับของรางวัลแบบจุกทุกเดือนอีกเพียบก็ได้เหมือนกันนะคะ
แคมเปญชิงโชคหมดเขต สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
แลกแต้มหมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
รู้แบบนี้จัดเลย
ยอดไปเลยนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดกับสัปดาห์หน้านะ
เพราะว่าของดีนครปฐมยังรอคุณผู้ชมอยู่ในกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร
เฮยกตำบลเดี๋ยวรอติดตามกันยาวนะจ๊ะ